ไปดูความขึ้นไหวของบัวขาวบัญชาเมฆซุปเปอร์สตาร์มวยไทยนะครับ
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ในชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะครับ
ในงานนี้บัวขาวก็มาเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์
แล้วก็ร่วมเปิดตัวไกด์บุ๊กโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี
ภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืนในงานมหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่

โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้เลือกบัวขาวนะครับเป็น
เป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเป็นนักชกระดับโลกที่ใช้ชีวิตแบบติดดินครับ
ทำให้แฟนมวยทั่วโลกนะครับไม่ได้เห็นภาพในโซเชียล
แล้วก็ในมุมการใช้ชีวิตตามท้องถิ่นในชุมชนของบัวขาว
แล้วก็อยากจะมาท่องเที่ยวเมืองไทยในอีกมุมที่หลายคนนั้นยังไม่เคยเห็นครับ
บัวขาวเองก็บอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับ

ให้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมโปรโมทชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีครับ
ส่วนตัวก็เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยนะครับเพราะว่ามาจากสุรินครับ
แล้วก็ชอบความเป็นชุมชนแล้วก็มีความเป็นเสน่ห์
แล้วก็ความสวยงามเป็นเอกลักษณ์รวมถึงการ
ส่งเสริมให้คนในชุมชนนั้นมีรายได้ซึ่งตัวเขาเองก็มีผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ
น้ำปลาร้าบัญชาเมฆครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าโอท็อปนะฮะ
จะพบกับทางด้านเกตองดอมโบครับ